ขอเอาใจคนที่ชอบอาหารอิตาเลียนอย่างพิซซ่าบ้างดีกว่านะคะ
ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีความพิเศษตรงที่เราสามารถ
สร้างสรรค์หน้าตาของพิซซ่าด้วยฝีมือของเราเอง
แล้วก็อบอยู่บนโต๊ะที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ

สิเขาบอกว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร

ไปติดตามได้จากรายงานของคุณภูริตาบุญมีนุสรณ์ค่ะ แป้งพิซซ่าที่ผ่านการอบมาแล้วไซส์มินิน่ารักทา
ซอสมะเขือเทศทั่วแผ่นแป้งเพิ่มรสเปรี้ยว แต่งหน้าพิซซ่าด้วยท็อปปิ้งตามใจชอบ มะเขือเทศ แครอท แฮม ไส้กรอก เพิ่มชีสยืดสุดฟินแล้วนำไปอบในเตาอบพิซซ่าไฟฟ้า สไตล์เก๋ไก๋จำลองรูปแบบเตาถ่าน

เพียงเท่านี้ก็ได้พิซซ่าพร้อมทานบนถาดไม้สุดคลาสสิก
สนุกกับการสร้างสรรค์เมนูพิซซ่าชิ้นโปรดของตัวเองได้ที่
ร้านพิซซ่าบายมีค่ะ
ไฮไลท์ของทางร้านพิซซ่าบายมีนะคะ
กับท็อปปิ้งที่มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ ชนิด
นำไปเข้าเตาอบรอประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ
เท่านี้เราก็สามารถทานพิซซ่าในแบบฉบับของเราได้แล้วค่ะ
พิซซ่าหนานุ่มกลมกล่อมรสชีส
หวานฉ่ำเนื้อสับปะรดอร่อยสุดๆค่ะ
ภายในร้านคึกคักไปด้วยลูกค้าที่ชื่นชอบการทำอาหารด้วยตัวเองค่ะในบรร
ด้านใจที่มาเปิดร้านนี้
เพราะอยากเห็นทุกคนได้สนุกกับการทานพิซซ่าค่ะ
เราเริ่มจากการที่เราทำในครอบครัว
แล้วเห็นเด็กๆเขาสนุก
ซึ่งตอนแรกซื้อเตามาหนึ่งเตาแล้วเห็นว่าเขาสนุก
แล้วเราก็เลยเออไอเดียดีสามารถทำเป็นร้านพิซซ่าได้
ใครชอบทานผักที่โซนสลัดบาร์ละลานตา
ไปด้วยผักสดนานาชนิด น่าทานมากๆค่ะ

นอกจากนี้ยังมีไก่ทอดรสจัดจ้าน

และสปาเกตตี้พร้อมซอสให้เลือก
ส่วนใครอยากทานลาซานญ่าสั่งกับพนักงานได้เลยค่ะ

เสิร์ฟความอร่อยถึงโต๊ะ บุฟเฟ่มื้อนี้สนนราคาคนละ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท ทานได้ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง

ใครชอบทานอาหารอิตาเลียนและอยากลองมาสนุกกับการออกแบบพิซซ่าของตัวเองแบบง่ายๆ
ภูริตาบุญมีนุสรณ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน